มีเรื่องราวที่เป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับนักร้องดังคนหนึ่งเหมือนกัน

เป็นญาติที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เป็นญาติของบ่าวีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับ
พันธาอากาศเอกวีรยุทธ์นานช้าหรือบ่าวีนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
มีคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสบนถนนสายกระช่องหาดเหล่า
ในพื้นที่บ้านโคกทรายตะบนโพรงจราเข้ อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนบริเวณสามแยกของหมู่บ้านนะครับ
ผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มานะผู้ตายชื่อว่านายดรุณหรือบังหมุดโคกทรายอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดสามนัด กระสุนเข้าที่รักแร้ขวาทะลุหน้าอกหนึ่งนัด
หัวไหล่ขวาหนึ่งนัดสีข้างขวาทะลุหน้าท้องอีกหนึ่งนัดนะครับ
ตำรวจสพ บ้านในควรนะครับบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายมีอาชีพชำแหละเนื้อวัวส่งขายตามตลาดนัด
เป็น ตลาดนัด เป็น ผู้มีอาชีพ ชำแหละเนื้อวัวรายใหญ่ของจังหวัดตรังเลยล่ะนะครับ บีบเข้ามาได้บ้างแล้วครับ ในประเด็น ของ
แล้วก็เป็นน้าของบ่าวีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากมัศยิตในหมู่บ้าน
หลังจากเสร็จพิธีทำละหมาด จะเดินทางกลับ
ขี่มาประกบแล้วก็ยิงเข้าไปสามนัดก่อนจะหลบหนีไป
ส่วนปมสังหารนั้นพุ่งไปที่เรื่องของการผัวพันกับเครือข่าย
แก๊งค้ายาเสพติดของลูกชายของผู้ตาย
แต่ก็ไม่ตัดประเด็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
คือที่ไปดูเรื่องของผัวพันกับเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดก็เพราะว่า
จากประวัติเนี่ยพบว่าเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ ลูกชายของผู้ตาย
ร่วมกับพวกใช้อาวุธปืนสงครามไปยิงบ้านของอดีตผบเรือนจำจังหวัดตรัง
แล้วปีห้าเก้าก็ถูกออกหมายจับสารก็จับกลุ่มนะฮะแล้วก็ดำเนินคดีไป
แล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ห้าเก้าคนร้ายก็ใช้ปืนสงคราม
จนเสียชีวิตคาที่ไปอีกคนหนึ่งเขามีลูกชายสองคน

กระทั่งนายดรุณหรือบังหมุดโคกทรายผู้เป็นพ่อก็มาถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับความคืบหน้าของคดีนี้ก็ตกลงล่าสุดนะครับ
พันตำรวจโทเจษดาแสงมณีสารวัตรใหญ่สพในควรบอกว่า
สารจังหวัดตรังอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามคนนะที่ก่อเหตุ
ก็มีนายชัยสิทธิ์เสนฤทธิ์เป็นกำนันตำบลโพรงจราเข้
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังข้อหาจ้างวันฆ่าผู้อื่น
นายจำนงรัตนพันธ์หรือไก่และนายไพโรธเซ็นฤทธิ์
ซึ่งเป็นญาติกับนายชายสิทธิ์สองคนนี้ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
เพราะว่าเป็นมือปืนนะครับอ่าหลังจากที่ออกหมายจับแล้ว
นายชัยสิทธิ์ที่เป็นกำนันตะมนต์โพรงจราเข้
ก็เดินทางเข้ามามอบตัวนะฮะเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนอีกสองคนนะครับคือนายจำนงหรือนายไก่ที่เป็นมือปืน
กับนายไพโรธที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะ
มการสังหารเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นเรื่องอะไร
คือทางตำรวจเนี่ยชัดแล้วล่ะแต่ตำรวจบอกยังไม่ขอเปิดเผย
อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าคดียาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับลูกชาย
ที่มีคดีอยู่และเครือข่ายตามล้างตามแค้นกันอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนนายชายสิทธิ์ที่เป็นกำนันตะมนตโพรงจราเข้ก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานปกครองท้องที่
เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาเมื่อเป็นแบบนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องรายงานให้ในอำเภอท้องที่ทราบ
เขาต้องมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงทางเรื่องของข้าราชการด้วยนะครับ
ซึ่งบ่าวบีก็บอกว่า ครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
เพราะว่าน้ากับหลานเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตไปสองคน

หลังจากที่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วนะ
แต่ว่ายังมีคุณบ่าวีบอกว่าเหมือนกับมีแก๊งที่จะมาตามล้างตามเช็ดอีก
ค่ะก็เลยบอกว่าอยากจะให้แบบจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด